เรือนไทยสร้างจากไม้และมีโครงสร้างรูปสามเหลี่ยม
ดังนั้นไม่ว่าจะลอยอยู่บนน้ำหรือยกพื้นเหนือระดับน้ำ
โครงสร้างจึงเบาและแข็งแรงพอที่จะต้านทานกระแสน้ำและคลื่นลมได้
สามเหลี่ยมเป็นรูปที่ทรงตัวได้ดีที่สุด
แต่ทั้งสามด้านจะต้องสามารถรับแรงกดและแรงดึงได้พอๆกัน
ซึ่งวัสดุที่รับแรงกดและแรงดึงได้ดีคือไม้
เพราะแม้หินจะรับแรงกดได้ดีแต่แรงดึงมีน้อยกว่าไม้ถึงประมาณหนึ่งร้อยเท่า
โครงสร้างเรือนไทยเป็นรูปสามเหลี่ยมในลักษณะตัวเอโดยไม่มีหัวแหลม
จะสังเกตได้ว่าเสาและฝาผนังเอียงเข้าหากันหมด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน